ครูบาที่มีต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ขอนแก่นนะคะ
วันนี้ หลายคนรอคอยได้ฟังเสียงครูบาแล้วนะคะครับ

ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทุกอย่างและมีบางจังหวะถึงขั้นต้องยกมือขึ้นมา
แล้วซับน้ำตาที่ไหลออกมาด้วย
นี่คือพระครูสูวิทชินวโรหรือว่าครูบาไก่นะคะ
เจ้าอาวาสวัดป่าปฐมเทวาบุรพารามบ้านป่าผุในอำเภอมันจาคีรีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เป็นครั้งแรกเลยที่ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวให้สัมภาษณ์หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ถูกกล่าวหา
เรื่องการส่งภาพของลับเรื่องการเลี้ยงดูหนุ่มมีแฟนเป็นผู้ชาย
มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวมีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายต่างนานาเลยค่ะ
วันนี้ชี้แจงทุกอย่างและจังหวะชี้แจงมีจังหวะครูบาไก่ร้องไห้ด้วยนะคะ
ครูบาไก่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยแต่เทศเรื่องภัยสังคมภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับพระที่มีชื่อเสียง
คิดเลยเหมือนกันว่าวันหนึ่งมันจะย้อนมาเกิดขึ้นกับตัวเอง
สำหรับกรณีผู้ชายที่ชื่อเจนที่เป็นคนต้นเรื่องใช่ไหมนี่นี่จังหวะนี้ซับน้ำตาค่ะ
อะไล่ไปทีละเรื่องคนต้นเรื่องที่ชื่อเจนครูบาไก่บอกว่าไม่รู้จัก
และเรื่องภาพที่ส่งมาที่ว่าเป็นของลับที่ตอนแรกบอกกันว่าเท้าขวาไม่มีรอยสัก
แต่เท้าครูบามีรอยสักแล้วก็เลยมีการเอาภาพมายันกันว่าครูบาเนี่ยเพิ่งจะศักดิ์ที่ข้อเท้าปีหกห้า
แต่เจนบอกว่าคบกับครูบามาสองปีแล้วมันก็เลยเป็นภาพปีหกสี่ที่ยังไม่มีรอยสักใช่ไหม
ครูบาออกมาบอกเรื่องนี้บอกว่า ข้อเท้าของครูบาไก่มีรอยสักแต่แรกแล้ว
เป็นรอยสักเล็กที่ศักดิ์มาตั้งแต่เด็ก ก็เลยอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเป็นรอยสักเล็ก
แต่ปีหกห้าเนี่ยสักลายใหญ่ทับคนถึงได้เพิ่งมาเห็นกันว่าอ๋อศักดิ์
ส่วนประเด็นที่บอกว่ามีการค้าเงินสองแสนบาทกับโยมอุปถากเนี่ยครูบาไก่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่เคยมีการยืมเงินกันเลย
อาจจะมีเงินที่ใช้ในการจัดสร้างวัตถุมงคลที่ทางฝ่ายโยอุปถากเนี่ยมีจุดประสงค์อยากเข้ามาสร้างวัตถุมงคลก็แค่นั้น
ประเด็นเรื่องพระทองคำที่คนร่วมบุญจัดสร้างปีหกสี่ที่ว่าทองคำน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทเนี่ย
ครูบาก็อธิบายบอกว่าไอ้ทองที่ว่าเนี่ยนะมันไม่ได้เป็นทองจริงทั้งหมดนะ มันมีทั้งทองจริงและทองปลอมที่บริจาคกันเข้ามา ครับ
แล้วถามว่าเอาแล้วอยู่ไหนทำไมไม่เคยเอาออกมาใส่ตรงใส่ตู้อะไรให้คนเขาได้เห็นกันเลย
ครูบาไก่บอกว่าที่ไม่ได้เอามาใส่ตู้โชว์เพราะกลัวอันตรายเรื่องโจรกรรมและเงินสร้างวิหาร
ครูบาไก่บอกก็มีหลักฐานการเบิกจ่ายทุกอย่างชัดเจนทั้งหมด
ตอนนี้มีการแจ้งความแล้วนะคะฝั่งครูบาเองเนี่ยมีการแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่เกี่ยวข้องสี่ราย
ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาใส่ความคณะสงฆ์และข้อหาแจ้งความเท็จและนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จค่ะ